คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสามเณร
ทีมข่าวของเราขออนุญาตพาดหัวข่าวว่า

เพราะว่าไปดูลีลาการโพสต์ท่าและถ่ายภาพของสามเณรรูปนี้นะคะ

แล้วร้อยลีลาก็คือมันมีหลายภาพหลายท่าค่ะ
โชว์ขาอ่อนถกขึ้นมาแบบนี้แล้วก็จะมีข้อความที่โพสต์เอาไว้เนี่ยภาพแบบนี้

ดูจากลักษณะโดยรอบ

และจะมีข้อความแบบล่อแหลมด้วยไง
มาเล่นจ้ำจี้ที่ห้องเราสิ

ด้านมืดไม่ได้หาอะไรเล่นเพราะเหงาคุยได้จ้า

ข้อความที่โพสต์เอาไว้กับภาพควบคู่กันไป ครับ

โชว์สรีระร่างกาย

ปิดบังสัดส่วนบางส่วนเอาไว้

คือเป็นเนรจริงเหรอ ใช่

อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี
ทีมข่าวของเราตามไปเลย

ใช้นามสมมุตินะคะพระเอก็แล้วกัน

สามเณรตามคลิปเมื่อสักครู่

ย้ายออกไปก่อนเข้าพรรษา

ก็มีพฤติกรรมออกแนวกระตุ้งกระติ้งจริง

ทีมข่าวของเราก็เลยตามไปอีกวัดหนึ่งเลย
ตามข้อมูลที่พระรูปนี้ท่านให้ไว้นะคะ

พระรูปนี้ให้ข้อมูลกับเราว่า

คือสามเณรในภาพนั้นเอง

ยอมรับว่าในภาพคือคือตัวเอง อ่า

ก่อนบวช แต่เอาจีว ใช่ค่ะ

ปีสองพันห้าร้อยหกสิบ หลังจากนั้นก็บวชเป็นสามเณรที่จังหวัดอุดรธานี
เพื่อที่จะเรียนต่อด้วย เดี๋ยวนี้ไม่ได้แต่งตัวแบบในคลิปนั้นแล้ว
ไม่ได้ถ่ายภาพแบบในคลิปนั้นแล้ว แล้วก็พาทีมข่าวของเราไปดูในกุฏิ
พระรูปนี้บอกว่าตอนนั้นทำไปด้วยความคึกขนอง
ด้วยความยังอายุน้อยไม่ได้ทันยังคิด

ก็เลยบวชเรียนตั้งแต่มสี่ นะบวชเรียนตั้งแต่ม
สี่เราก็ไม่ทันยั้งคิดยั้งทำหรอก เราเป็นสามเณรไง
เรายังไม่บรรลุนิติภาวะทำอะไรก็อาจจะไม่รู้เท่าไม่ถึงการ

แต่ว่าตอนนี้ก็เลิกทำแล้วครับ
ตักเตือนครับแล้วก็ปรับปรุงมาเรื่อยครับ

ปัจจุบันก็เลิกเล่นเฟสนั้นแล้วครับ
เลิกอันยุ่งโซเชียลพวกนั้นแล้วครับ
ก็บอกตอนนั้นยังอายุน้อยยังแบบไม่ยังคิด

แต่ว่าพระรูปนี้บอกว่าอ๋อไม่ได้เล่นเฟซบุ๊กแล้ว
แต่ว่าเป็นภาพที่โพสต์ในเฟซบุ๊คเก่า
มันตอนนี้กำลังแชร์กันกระหน่ำเลยอะ
ใช่ ตอนนี้เปลี่ยนเฟซบุ๊กไปแล้ว
ชาวบ้านรอบวัดก็บอกว่าพระรูปเนี้ยเป็นพระมาอยู่ใหม่ก่อนเข้าพรรษา

ก็ลักษณะผิวพันธ์ดีแตกต่างจากพระรูปอื่น
ก็ยังไม่เคยพบว่ามีพฤติกรรมในทางที่ไม่ดีนะ
ก็ปฏิบัติกิจของสงฆ์ตามปกติแบบนี้นะคะ
เป็นภาพเก่าแล้วยังไงมันได้ไหมคะหรือยังไงดี
ก็ คือถ้าคือถ้าเป็นภาพเก่าถ้ามีคนไปแจ้งเรื่องการแต่งกายเรียนแบบสงฆ์อะไรอย่างเงี้ย

หรือว่าสื่อลามกอนาจารย์อะไรพวกนี้นะฮะ
เพียงแต่ว่าณขณะนี้ท่านบอกว่าท่านบวชแล้วท่านเป็นพระแล้วด้วย
ก็ขอให้เหมือนอย่างที่ท่านบอกที่ท่านพูดกันแล้วกัน
ก็ขอให้ท่านบอกพูดอย่างนั้นก็ขอให้ทำให้ได้จริงก็แล้วกันนะฮะ